มาดูกันที่พี่หมากปรินกันบ้างดีกว่า

ใครที่ชื่นชอบเรื่องราวศัยศาสตร์นะคะ
ต้องห้ามพลาดห้ามติดห้ามพลาดเลยกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ

ทุกคนยังเชื่อกันเรื่องนี้อีกหรือเปล่านะคะ
แต่ว่าเรื่องนี้ได้พี่หมากปรินมาถ่ายทอด
ความขลังแล้วก็ศัยศาสตร์ที่ลึกลับน่ากลัวสุดเลยนะคะ
เป็นภาพยนตร์แอคชั่นแฟนตาซีจอมขมังเวศ สองพันยี่สิบ ค่ะ
เมื่อค่ำวานนี้นะคะได้จัดรอบสื่อมวลชน
เขาเปิดตัวผู้กำกับพร้อมกับเหล่านักแสดงนำทีมโดยหมากปริน
ก๊อตจิรายุคิตตี้ชิชานกฉัดชัยนะฮะ
แล้วทุกคนการันตีเลยว่าภาคนี้มันไม่แพ้ภาคแรกแน่นอนค่ะ

หอบดอกไม้ไปร่วมแสดงความยินดีด้วย
งานนี้นะเหมือนจะเป็นการยืนยันแหละว่าทั้งคู่ก็เลิฟกันดีอยู่
เพราะว่าหลังก่อนหน้านี้มันมีแอคเคาน์แอคเคาน์หลุม
ปั่นกระแสว่าทั้งหมากทั้งคิมเนี่ยเลิกกันแล้ว
เอาอะไรมาเมาส์ดูสิเขายังหวานกันอยู่เลย

ผมว่ายิ่งไปให้ความสำคัญเขาเท่าไหร่
เขายิ่งเขาอยากเขาคงเขาอยากมีตัวตนนะผมว่า

ไม่ได้คุยเลยครับไม่ได้คุยเลยแค่
แค่แบบ เปิดให้แล้วก็ แล้วก็

เขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับชีวิตผมเลย

เพราะว่าเขาก็อยู่ในวงการมาสักพักหนึ่งแล้ว
เขาก็คงทำเหมือนผมไม่ใส่ใจไม่สนใจ
เดี๋ยวเขาก็สักวันหนึ่งเขาก็เหนื่อยเขาคงหายไปเอง
ค่ะไอ้แอคหลุมดำเนี่ยก็คือเป็นแบบว่าแอคผีนั่นแหละ

จริงแล้วหมากเป็นแฟนก้าวนะ
อยากจะเลิกกับคิมจะตายทำเป็นลงรูปไปอย่างนั้น
ขออภัยนะคุณผู้ชมโคตระมั่วแล้ว
ใช่นะคะสรุปแล้วก็ไม่จริงนะคะ